ก็ยินยอมที่จะคืนที่ดินจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ให้กับนิคมสร้างตนเองลำตะคองแล้วนะครับ
หลังจากที่ไม่สามารถแสดงเอกสารสิทธิ์การครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการเปิดเผยมาจากนายนรงคงคำรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ภาษีบำรุงท้องที่หรือว่าพทบห้าเท่านั้น
ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจึงได้ส่งหนังสือแจ้ง

ภายในสัปดาห์หน้ารองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินก็จะลงไปอย่างพื้นที่
เพื่อทำการปักแนวเขตเป็นพื้นที่สงวนเพื่อกิจการนิคม
ทั้งนี้จากผลการรายงานการตรวจสอบของนิคมสร้างตนเอง

ซึ่งต้องให้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมลื้อถอนออกจากพื้นที่
ส่วนการรังวัดพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทั้งหมดทราบ
ที่ดินจังหวัดว่าน่าจะสำรวจเสร็จประมาณวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ